คุณผู้ชมครับตามที่กรมการขนส่งทางบก
เขามีการกำหนดแนวทางปฏิบัติในการอนุญาต
เรื่องของรถรับส่งนักเรียนว่าต้องเป็นแบบไหนบ้าง
ทั้งตามพระราชบัญญัติขนส่งทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และปี สองพันห้า

รถที่ต้องมาเป็นรถรับส่งนักเรียนนั้น
ต้องเป็นรูปแบบใดกันบ้างแล้วก็สามารถนำมารับจ้างได้นะครับ
รถกระบาดสี่ล้อที่มีลักษณะเป็นที่นั่งด้านข้างสองแถว
อย่างที่เห็นในภาพนะฮะสามารถรับส่งนักเรียนได้มากกว่าเจ็ดคน

ต้องไม่มีพื้นที่สำหรับนักเรียนยืนในห้องโดยสารโดยเด็ดขาดนะครับ
ต้องมีประตูและก็ที่กั้นป้องกันนักเรียนตกและห้ามต่อเติม
ลงมาตรงฝากระบะท้ายเพื่อความปลอดภัยด้วย
งั้นอันตรายจะเกิดขึ้นได้ง่ายครับ
อีกหนึ่งประเภทไปต่อที่รถหกล้อนะครับ
ลักษณะเป็นสองแถวนะครับ
เป็นสองแถวหกล้อสามารถรับส่งนักเรียนได้จำนวนมาก
สิ่งสำคัญก็คือว่าที่นั่งเพียงสองแถวเท่านั้นนะครับ
ที่นั่งต้องแข็งแรงยึดกับตัวรถอย่างมั่นคง
ต้องไม่มีพื้นที่สำหรับนักเรียนยืนในห้องโดยสารเหมือนกันนะครับ
และต้องมีอุปกรณ์คือมีประตูและเหล็กกั้นป้องกันนักเรียนตกจากรถด้วยนะครับ
อีกหนึ่งประเภทอันนี้ใช้กันบ่อยแล้วก็ปลอดภัยมากกว่าคือรถตู้ครับ
รถตู้มีที่นั่งมากกว่าเจ็ดคนแต่ว่าต้องบรรทุกไม่เกินสิบสองที่นั่งนะครับ
ห้ามติดฟิล์มกรองแสงที่กระจกรอบคัน
ที่นั่งผู้โดยสารต้องยึดแน่นแล้วก็มั่นคงแข็งแรง
ต้องจัดวางที่นั่งเป็นแถวตอนตามความกว้างของรถเท่านั้นนะครับ
แล้วก็รถบัสครับ อีกหนึ่งประเภทคือรถบัส
กำหนดให้ผู้ประกอบการรับส่งนักเรียนต้องมีรถบัสเนี่ยต้องมีที่นั่งเกินกว่า สิบสอง ที่นั่ง
ต้องไปยื่นขอจดทะเบียนขอใบอนุญาตประกอบขนส่งนักเรียนเป็นการเฉพาะ
พร้อมทั้งต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยประจำรถด้วย
รถบัสขนาดใหญ่ สีเหลืองคาดดำก็สามารถรับส่งนักเรียนได้จำนวนมากนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ใช้ในการรับส่งนักเรียนระยะทางไกลพอสมควรครับ
สิ่งสำคัญคือต้องตรวจสภาพตามระยะให้รถนั้นมีความพร้อมในการใช้งาน
ทุกที่นั่งจะต้องยึดกับตัวรถอย่างมั่นคงและแข็งแรงนั่นเองครับ